ผ่านมานานกว่า สอง สัปดาห์แล้วนะครับคุณผู้ชม
ตั้งแต่มีการเริ่มต้นย้ายจุดให้บริการรถตู้โดยสาร
เดินทางต่างจังหวัดนะครับไปยังจุดบริการใหม่นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นสายใต้ใหม่เอกมัยหรือแม้แต่หมอชิดนะครับ
ณขณะนี้ผู้ประกอบการผู้โดยสารมองว่า
การย้ายในรอบนี้เพิ่มภาระและทำให้ผู้ใช้บริการไม่ค่อยสะดวกสบาย

เขาเปลี่ยนที่รถตู้
เขาไม่เขาไม่ประจำที่เขาย้ายที่ที่เรื่อยที่ผมก็งงผมก็ลืมอะไรอย่างนี้
แต่มาทุกครั้งเขาอยู่อยู่ประจำที่ว่า

ไม่รู้ก็ไปเรื่อยตามหาไปเรื่อยอะไรอย่างนี้กว่าจะ
กว่าจะเจอนะครับเสียเวลาครับ
แต่ผมมาแต่เช้าเลยเนี่ยจนตอนนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้าน
ลำบากหาป้ายแล้วก็ไม่ค่อยจะเจอเนอะ
แล้วก็ป้ายเล็กอย่างนี้ไม่รู้ที่ไหน
ไปลงใต้สะพานนั่นทิ้งแล้ว
เขาบอกไม่มีบางคนบอกไม่รู้จัก

ว่าแท็กซี่มาอีกรอบหนึ่งบางคนเขารู้ถามรถเครื่อง
แต่ถามว่าวินหลวงพ่อโตอยู่ตรงไหน

ผมก็เดินดำน้ำมาเรื่อยมา
กว่าจะเจอจะล้มลุกลุกคลานมาเลย
ตาก็ไม่ค่อยดีขาก็ไม่ค่อยดี
ผู้ใช้บริการรถตู้สาธารณะ
ที่ต้องเดินทางมาขึ้นรถที่สถานีขนส่งหมอชิด

ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

แทนจุดเดิมบริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
หลายคนยังคงสับสนเรื่องจุดจอดรถ
และมองว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชน

รถตู้สาธารณะที่วิ่งบริการเส้นทาง

จะต้องย้ายไปจอดที่สถานีขนส่งเอกมัย
และเส้นทางสายใต้ย้ายไปจอดที่สถานีขนส่งสายใต้ปิ่นเกล้า
ตามการจัดระเบียบของรัฐบาล
ตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่มีการจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะ

เห็นได้ว่ามีผู้โดยสารมาใช้บริการเป็นจำนวนน้อยกว่าที่เคยค่ะ
ผู้ประกอบการรถตู้สาธารณะ วินลพบุรี และวินหันคาเห็นตรงกันว่า
การจัดระเบียบจุดจอดใหม่แบบนี้
ทำให้ผู้โดยสารหันไปใช้รถสาธารณะรูปแบบอื่นแทน
ซึ่งตอนนี้ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก

ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือไม่รอดถ้าเป็นอย่างนี้นะ
แล้วเมื่อวานนี้ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมลำบากมากในการเดินทางเข้ามาเนี่ยค่ะ
ลุยน้ำเมื่อวานต้องลุยน้ำมาน้ำท่วมไปครึ่งแข้งนะคะเมื่อวานเนี้ย
ผมลดลงครึ่งหนึ่งเลยอะหกสิบสี่สิบเลยอะ
ได้เลยประมาณนั้นนะครับ หลายวิ
หลายวินเหมือนกันหมดแย่หมดเหมือนกันทุกท่าครับ

คณะทำงานเพื่อพิจารณาปัญหาจากการดำเนินการจัดระเบียบรถตู้สาธารณะยืนยันว่า
ได้ติดตามและแก้ปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการและผู้โดยสาร
เพื่อให้การจัดระเบียบรถตู้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน
รวมทั้งจะเร่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนอื่นของผู้ประกอบการ
เช่นเรื่องค่าผ่อนรถค่าประกันภัย
ซึ่งอยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมข้อมูล

เรื่องแรกก็คือเรื่องการใช้จ่ายณสถานีเดินรถเนี่ย
เราก็คุยกับทางบขสเพื่อ
ยกเว้นค่าใช้จ่ายเป็นระยะเวลาหกเดือน
เท่าที่จำเป็น ซึ่งตรงนี้กรรมการผู้จัดการใหญ่ท่านทราบ แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
เรื่องที่สองคือเรื่องของปัญหาของการส่งงวดรถหรือค่าไฟแนนซ์ในการส่งรถ
เนื่องจากว่ารายได้ของผู้ประกอบการยังไม่นิ่ง

เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็รับทราบปัญหา

ซึ่งเขาต้องส่งเบี้ยประกันค่อนข้างจะสูง
เราก็ให้ทางคณะทำงานทั้งสามฝ่าย
จุดหกฝ่าย สาม สถานีนะครับ

เพื่อนำมาสู่กระบวนการแก้ไขปัญหาต่อไป
เพื่อไม่ให้เขาเดือดร้อนมากนัก

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาพบว่า
ปัจจุบันรถตู้โดยสารจากอนุสวรีชัย
ย้ายมาจอดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ

คือสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดจำนวน สองพันสี่สิบหก คัน
สถานีขนส่งผู้โดยสารปิ่นเกล้าจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด คัน
และสถานีขนส่งผู้โดยสารเอกมัยจำนวน ห้าร้อยสี่สิบสอง คัน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน